การจากไปของศิลปินคุณภาพคุณแหวนทิติมานะครับ

แล้วก็คนทั้งประเทศต่างก็ใจหายนะครับ
เพราะว่าเธอคือนักร้องคุณภาพอย่างแท้จริง

ในวันนี้เธอจากไปทิ้งเอาไว้คือความทรงจำ
และผลงานเพลงที่เธอร้องเอาไว้ด้วยความตั้งใจ
ดังนั้นทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้รวบรวมรายงานพิเศษ
ชิ้นนี้ทำให้คุณผู้ชมได้ย้อนกลับไปรำลึกถึง
ผู้หญิงคนนี้กว่า สามสิบสาม ปี
โลดแล่นบนเส้นทางบันเทิงครับ
ย้อนกลับไปเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด

เริ่มต้นก้าวเข้าสู่เส้นทางนักร้องอาชีพ
เมื่อเธอได้รับการชักชวนจากเต๋อเรวัตพุทธินัน
นักร้องนักดนตรีผู้ปฏิวัติวงการเพลงไทย
ให้มาร้องเพลงจากวันนั้นถึงวันนี้
เพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องวัยระเริง
ผลงานการกำกับของผู้กำกับชื่อดังแห่งยุค

ซึ่งนอกจากจะเป็นเพลงแรกแล้ว

กลายเป็นร็อกเกอร์หญิงคนแรกของวงการเพลงไทย

ของค่ายเพลงดังฝั่งอโศก
โดยในปีเดียวกันอัลบั้มฉันเป็นฉันเอง
คืองานเพลงชุดแรกของแหวนทิติมา
ซึ่งมีเพลงฮิตที่ยังคงร้องตามกันได้มาจนถึงทุกวันนี้
เช่นเชิดแขนยาวท้ายสีเทา
ผู้หญิงคนนี้และไดอารี่สีแดง

ธรรมเนียบนักร้องหญิงที่โด่งดัง
และประสบความสำเร็จคนหนึ่งของยุค
กลายเป็นเพลงฮิตที่ดังข้ามการเวลา
และถือเป็นหนึ่งในเพลงอมตะของวงการเพลงไทย
ลีกับเธอ อยู่เคียงกับเธอแล้วทำให้ใจมีพลัง
จะเดินต่อไปไม่ยอมหยุดยั้ง
หากเดินพลาดพลั้งฉันยังมีเธอ

สัญญา บนทางช้างเผือกเราเลือก
เอาดาวมาเป็นพยาน
หลังจากนั้นความสำเร็จบนเส้นทางสายนักร้องของแหวนทิติมาก็ทะยานสูงขึ้นเรื่อยๆ
เธอออกงานเพลงกับแกรมมี่ถึง หก อัลบั้ม
โดยอัลบั้มที่ สี่ สัญญิงสัญญา ในปี สองพันห้า
ที่มีเพลงฮิตอย่างใครสัญญิงสัญญา
ฟ้ายังมีฝน ยึกยัก
สามารถทำยอดขายสูงสุดถึง เก้าแสน ตลับ
ซึ่งถือว่าเป็นยอดจำหน่ายที่สูงมากสำหรับยุคนั้น
คน ย่อมมีเสียน้ำตา
ยักเธอนั่นแหละที่ยึกยัก
ยึกยักทั้งที่ใจก็จริงจัง
ยึกยักทำไมทำที่ใจเต้นตึงตัง
อยากจะหยุดยั้งหรืออย่างไร
เส้นทางชีวิตของแหวนทิติมาไม่เพียงแต่จะประสบความสำเร็จด้านอาชีพในวงการบันเทิงเท่านั้น
แต่ยังรวมถึงชีวิตครอบครัวด้วย
เธอแต่งงานอย่างเงียบกับบันเจิดกฤษณายุทธ์หรือปุ๊กรุงเกษม
อดีตนักเขียนและคอลัมนิสต์ชื่อดังในปี สองพันห้า
และมีลูกสาวที่น่ารักด้วยกันหนึ่งคนคือปันเต็มฟ้า
ซึ่งทั้งสองถือเป็นกำลังใจสำคัญ คอยดูแลอยู่เคียงข้างจวบจนลมหายใจสุดท้ายของชีวิต
แหวนทิติมา ตำนานร็อกเกอร์หญิงคนแรกของเมืองไทย
มีความสุขที่สุดท้ายของชีวิตสำหรับทุกคน